ที่นครสวรรค์นะครับมีเหตุการณ์อดีตลูกเขยที่แค้นอดีตแม่ยายอยู่นะ
ก็เลยมายิงเขานะครับจนเสียชีวิตคาบ้าน
สุดท้ายตำรวจจับกลุ่มเอาไว้ได้นะครับสารภาพว่าแค้นฮะแค้นฝังใจที่ให้ลูกสาวตัวเองเนี่ยมาบอกเลิกเขา
พยายามขอคืนดีก็ยังถูกกีดกันเนี่ยแล้วก็มายิงเขาตายนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับประมาณเก้าโมงเช้า
สพภัยสาลีที่นครสวรรค์ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกันเสียชีวิตที่ร้านขายของชำ
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนภัยสาลีนะก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับแล้วก็เปิดเป็นร้านขายของชำ
พบนางพยับเฟื่องจันทร์อายุหกสิบเอ็ดปีเสียชีวิตอยู่นะครับในสภาพถูกปืนลูกซองยิงเข้าหนึ่งนัด
แต่ว่ากระสุนเนี่ยเป็นลักษณะลูกปลายนะกระจายเข้าที่แผ่นหลังแล้วก็ชายโครงด้านขวานะฮะ
ไปถึงกู้ภัยก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจนะครับแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
ก่อเหตุยิงนางพยับแล้วก็ขี่รถหลบหนีไปทางหมู่บ้านช่องกะพี ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหกกิโลเมตร
ชุดสืบสวนก็ไปเลยนะครับตามร่องรอยที่พยานบอกเอาไว้ ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงก็สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้นะครับ
คนที่ก่อเหตุชื่อนายธนพัฒน์นันนิยงหรือว่าในปุ้ยอายุสามสิบหกปีนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาก็ถูกจับได้พร้อมกับปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกนะฮะแล้วก็มีกระสุนเบอร์สิบสองอีกหนึ่งนัดที่คาอยู่ในรังเพลิงนะ
แล้วก็รถที่ขี่หลบหนีไปด้วย นายธนพัฒน์บอกว่าโกรธแค้นผู้ตายที่มากีดขวางทางรัก
ระหว่างเขากับลูกสาวของผู้ตายที่คบกันอยู่สิบปีเมื่อสองสามปีก่อนต้องเลิกกัน
เพราะว่านางพยับเนี่ยไปสั่งให้ลูกสาวเนี่ยเลิกกับเขาอย่างเด็ดขาดอันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะครับ
โดยอ้างว่า ตัวเขาเนี่ยเป็นคนไม่มีอนาคตไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งทั้
ที่ผ่านมาเขาพยายามพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าเขาก็มีอนาคต พยายามตามง้อขอคืนดี
แต่ผู้ตายก็กีดกันก็เลยโกรธแค้นแค้นที่มาขวางทางรัก
ก็เลยมายิงเขาตายเลยแต่ผู้ต้องหาก็สารภาพนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
ก็นอนคิดมาตลอดทั้งคืนจนเช้าวันนี้เนี่ย
รู้ว่าผู้ตายอยู่บ้านคนเดียวก็เลยคว้าปืนขี่รถมาเลย
มาถึงก็เดินปรีเข้าไปหาแล้วก็ยิงใส่หนึ่งนัด
เห็นเขาล้มลงกับพื้นก็ขี่รถหลบหนีไปแล้วก็ถูกจับจนได้นี่นะฮะ
ตำรวจแจ้งข้อหานะครับ ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อนนะฮะ
แล้วก็มีข้อหาเรื่องของการใช้อาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนนะครับ
ส่วนเรื่องของศพนะฮะเดี๋ยวก็จะต้องชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
แล้วก็จะมอบให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป